คุณผู้ชมครับเปลี่ยนมาที่เรื่องราวของครอบครัวนี้กันบ้างค่ะ
นะคะพี่เชอรี่น้องเวทมนต์ค่ะ ลูกสาวคนแรกนะคะของใบเตยอาสยามกับดีเจแมนค่ะ เธอหนึ่งขวบแล้วนะคะ น่ารักค่ะ คุณแม่สุดแซ่บนะคะ ใบเตยค่ะ น่ารักมาก
ใบเตยก็โพสต์ทั้งภาพและมีคลิปวิดีโอด้วยนะคะ
อวดความน่ารักรัวเลยค่ะพร้อมกับแคปชั่นนะคะ
บอกว่าหนึ่งขวบแล้วนะคะสนไม่ไหวแล้วนะคะ
แม่รักลูกที่สุดนะคะหญิงยุ้ยเป็นเด็กดี
ไอ้เต้าความรักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ไปชมคลิปที่น่ารักของน้องกันเลยค่ะ